วงการมวยวันนี้นะครับมีการถ่ายทอดสดนะครับ
ไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบก็จะเป็นคู่เอกนำรายการ
ในการชกที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ

หลังจากที่ผ่านการช่ำหนักนะครับ
ดรเอกรัฐชัยโชชช่วงโปรโมเตอร์ของเกียรติกรินก็บอกว่า

เคยเจอกับนักชกในสังกัดมาแล้ว
ทำให้รู้วิธีในการแก้เกมเป็นอย่างดีครับ
ดิลาบาเซตก็ถือว่าเป็นนักชกจอมเก่าคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งเคยมาชกกับนักชกของเกียรติกรินหลายคน
ก็มีทั้งทางเมื่อ นานมาแล้วเคยต่อย หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์
แล้วก็ขยับขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับ

แล้วก็ครั้งนี้นะครับเขาก็ลดรุ่นลงมาชก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์กับไม้เรือไวกิ้ง
ซึ่งก็เป็นนักชกจอมเก่าอันตรายคนหนึ่งเลยครับ
ซึ่งทางไม้เรือไวกิ้งก็จะประมาทไม่ได้เลยครับผม ยังมีครั้งนะครับ สิบสอง ยกนะครับในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับระหว่างไม้เรือไวกิ้งกับทาง ดีลาบาเซส ดีลาบาเซสนะครับจากอินโดนีเซียก็ถ่ายทอดนะครับ สี่โมงถึงหกโมงเย็น